ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่วัยรุ่นที่ปทุมธานีโดนแทงกันหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าเวลาผ่านไปนี่เกือบจะสองเดือนแล้วเหมือนคดีจะยังไม่คืบนะครับ
ล่าสุดเราก็ไปคุยกับสองฝ่ายเลยฮะ ทั้งฝ่ายคนที่ถูกแทงและฝั่งคนแทง ค่ะ
ฝั่งคนแทงบอกว่าจริงวันนั้นเนี่ยไม่ได้จะไปแทงเขาเลยนะ
เอามีดไปตั้งใจจะไปตัดใบตองเพื่อจะเอาไปทำห่อหมกช่วยที่บ้าน
แต่ถูกอีกฝ่ายหาเรื่องก่อนเหตุการณ์นี้ครับถ้าย้อนกลับไป
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองปฐุมธานี
บาดแผลของคนที่โดนแทงเนี่ยฮะ แทงจึกเข้ามาแบบนี้ ค่ะ
ช่วงประมาณสักบ่ายโมงสิบเอ็ดธันวาคมปีหกห้าครับ
คนเจ็บที่โดนแทงชื่อว่าในเบนส์อายุ ยี่สิบหก ปีในเบนส์หรือว่า
นายอลงกรครับใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะแล้วถูกคู่กรณี
เป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบเอ็ดชื่อว่าฉุนในฉุนเนี่ยใช้มีด
แทงเข้ามาครับแล้วเป็นเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน
ด้วยนะครับเขามีแผลตามลำตัวและต้นขาด้านซ้ายลึก
เซนเย็บไปสามเข็มครับคุณผู้ชมพี่มิ้วชาวบ้านเข้ามาช่วย
กันห้ามศึกตอนนั้น มันก็จะมีคลิปเหตุการณ์นี่นะฮะ ช่วงท้ายของคลิป
เนี่ยเหมือนกับว่าแม่ของฝั่งคนแทงคือแม่ในฉุนเนี่ยไปยก
มือไหว้ฝั่งของในเบนด้วย อ่าลองดูนะครับเสื้อแดงนี่คือใน อืม
ฉุนนะ ลูกศรสีเขียวนั่นคือเบนซ์ครับนี่ฮะ หลังจากนั้นก็เหมือนกับ
มีปากมีเสียงกันเอาดูไล่ภาพไปเรื่อยๆในจังหวะที่แม่ของใน
ฉุนเข้าไปยกมือไหว้ฝั่งของในเบ้น ส่วนวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ คือก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในฉุนเดินเข้าไปที่
ร้านหน้าหมู่บ้านเบนส์กับเพื่อนอีกคนล่วงหน้าเข้าไปในร้านก่อน
สักพักหนึ่งคุยอะไรกันสักอย่างแล้วก็เกิดเหตุชุ
ละมุนขึ้นครับ หลังเกิดเหตุเบนซ์เนี่ยเดินทางไปร้องเรียนกับเพจ
สายไหมต้องรอดนะฮะแล้วหลังจากเกิดเรื่องก็ไปแจ้งความแล้ว
ที่สพเมืองปฐุมธานีเนี่ยครับ
ผ่านไปเกือบสองเดือนเหมือนคดีจะไม่คืบหน้าเอาวันนี้คุณ
เนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุบ้าน
ของในเบนส์กับในฉุนเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนทาวน์ฮาวส์ห่างกัน
แค่เจ็ดหลังฮะพี่มิ้วคุณผู้ชมคือเดินไม่กี่ก้าวก็ถึง ผู้เสียหาย
เล่าว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยตัวเขากับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ซื้อของที่ร้านค้าหน้าหมู่บ้านในฉุนเข้ามาในร้านจังหวะนั้น
ตัวเขาเองเนี่ยออกจากร้านแล้วแล้วฉุนก็พูดขึ้นมาว่ามึงข้อง
ใจอะไรไหม จะเอากับกูไหมแล้วมองหน้าเหมือนจะหาเรื่องตัว
เขาเองไม่สนใจอันนี้เบ้นบอกนะฮะเดินมาหน้าร้านแล้วแต่
ฉุนเดินตามพูดจาหาเรื่องแล้วหยิบมีดฮะ มีดยาวประมาณสัก เออเอารูปนั้นก็ได้
ครึ่งไม้บรรทัด อยู่หลังมอเตอร์ไซค์แล้วมาทำร้ายเขายอม
รับเคยทะเลาะกันมาก่อนเมื่อปีที่แล้วนะครับรุ่นพี่ของ
ฝั่งในฉุนเกือบจะขับรถมาชนเขา ตอนนั้นเนี่ยเคลียร์ปัญหา
กันไปแล้วก็คิดว่าจบ ไม่คิดว่ามันจะลากยาวแบบนี้ครับ
มันเล่มแรกได้แล้วมันก็ไม่ลดละความพยายามอะพี่
วิ่งมาหยิบมีดเล่มที่สองจากในบ้านเพื่อที่จะฆ่าผมอีกรอบ หนึ่งบ้าน
ใช่ไหมครับบ้านตัวเองใช่ครับทีเนี้ยผมกับเพื่อนก็ไปตั้งหลัก
โดยการที่แบบผมโทรหาตำรวจอีกรอบนึง จนมีสายตรวจมา
เขาบอกว่าจับเลยไม่ได้นะต้องเป็นเหตุซึ่งหน้าถึงจับได้
เขาบอกผมแบบนี้พี่ นี่คือในฝั่งของคนที่ถูกแทงนะครับ
ส่วนฝั่งในฉุนบอกว่าจริงวันนั้นตัวเขาเองไปซื้อถ่านให้ยาย
เพื่อจะมาก่อไฟเตรียมทำห่อหมกแล้วก็เอามีดไปด้วยเพื่อจะไปตัดใบตองครับ
นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำไมเขาถึงต้องพกมีดเขามีมีดอยู่ในมือ
พอไปถึงเห็นเบ้นยืนอยู่ในร้านเจตนาคือจะไปทักทายในฉุนบอกแบบนี้
จะไปทักทายในเบ้นตามปกติมีอะไรหรือเปล่าถามดี
แต่ว่าฝั่งในเบ้นเข้าใจว่าไปหาเรื่องก็เลยด่ากันไปด่ากันมา
เบนซ์เนี่ยมาต่อว่าเขาแบบหยาบๆคายๆแล้วก็ท้าทายครับ
ก็เลยบอกว่าให้ตัวเองเตรียมขายบ้านรอไว้เลยเพื่อเอาเงินมาชดใช้ค่ารักษาพยาบาล
สามแสนยอมรับแทงในฝั่งนู้นจริงคือในเบ้นเนี่ย
เพื่อป้องกันตัวเพราะฝั่งนู้นเอากระถางต้นไม้มาปลาใส่บ้านของในฉุนนะฮะ
ที่สำคัญเคยทะเลาะกันมาก่อนจริง
แล้วเบ้นเนี่ยมักจะมีเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านในพื้นที่ไปทั่วครับ

ที่ฝั่งของคนเจ็บเขาบอกกลัวจะไม่คืบหน้า
ล่าสุดเราตรวจสอบกับตำรวจสพเมืองปฐุมธานีบอกว่า
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยสิบเอ็ดธันวาปีหกห้าผู้เสียหาย
มาแจ้งความแล้วแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ
ก็สอบปากคำพร้อมกับส่งตัวไปตรวจรักษา

ตอนนี้คือรอผลตรวจจากโรงพยาบาลครับ
เพื่อประกอบสำนวนพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะถูกแจ้งข้อหาคือ

จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน
รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ